จะมาเป็นลูกค้ามาซื้อของในร้าน
คุณผู้ชมไปดูว่าตัวอะไรมันเข้ามาในร้านนะครับ

เข้ามาหรือยังไม่รู้แต่กู้ภัยมาแล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้านะฮะ

ตั้งอยู่ภายในปั๊มบ้านโคกสายตำบลหนองแวง

ลูกค้าและพนักงานต่างตกใจกลัวกันสุดขีดเลยนะครับ
เมื่อเจ้างูเห่าหิวโซยาวสักหนึ่งเมตร
มันอยากจะช้อปปิ้งบอกว่าเซเว่นมีอะไรกินบ้างนะ
จริงมันก็เลื้อยเข้ามาตามภาษาของสัตว์นะฮะ
แล้วก็มาหลบอยู่ใต้โต๊ะหลังแคทเชียร์

แล้วอย่างนี้แคชเชียร์ต้องถามว่ารับขนมจีบสาระเป๋าเพิ่มไหมคะ?
ไม่ละฮะแคทเชียร์ก็ต้องรีบโทรไปหากู้ภัย
กู้ภัยก็ถามรับอะไรครับ
พนักงานก็บอกกู้ภัยช่วยมาที่เซเว่นนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่ามีงูเห่ามันซ่อนตัวอยู่นะครับ
กู้ภัยมาถึงก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาที
ดึงตัวงูเห่าออกมาได้นะครับ
ตอนดึงตัวงูเห่าออกมาพบว่ามันติดถาดใส่กาวดักหนูไว้

กู้ภัยก็ต้องแกะกาวออกแล้วก็ไปปล่อยงูเห่าคืนสู่ธรรมชาติ
พนักงานเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีพนักงานสามคน

ได้ยินเสียงคล้ายของตกที่ใต้โต๊ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรมันฝ่อฝ่อฝ่อเนี่ยคุณ

พนักงานก็เลยเอาไฟไปส่องไฟฉายไปส่องดู

หนีตะเลิศออกมานอกร้านเลยนะฮะ
ก็คิดว่างูเห่ามันเลื้อยเข้ามาเร็ว
ช่วงที่ประตูอัตโนมัติเปิด

ยังเป็นลูกอยู่เลยนะครับ

การไฟฟ้าโพสต์ภาพเหตุการณ์
ขณะที่ออกไปจดมิเตอร์ไฟฟ้าบ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีคุณดูสิ
เดี๋ยวนะถึงเขาทักทายแบบนี้เลยเหรอ?
โอ้โหพอเจอแบบนี้ถึงกับพังงะแล้วฮะ
นี่คืองูจงอางยาวสองเมตร
ขดตัวอยู่ในตู้มิเตอร์ไฟฟ้า
ชูคอใส่บอกให้รู้ว่าเอ้ยมาทำอะไร
อย่ามาใกล้นะมาใกล้เอาจริงนะ
ทีนี้ครับหนุ่มการไฟฟ้าไม่รอช้าคุณ

ทีมข่าวสอบถามไปยังหนุ่มไฟฟ้าต้นโพสต์
เล่าให้ฟังบอกว่าปกติเวลาไปจดมิเตอร์ตามตู้
จะใช้ไม้ยาวเปิดตู้ดูก่อน
เพื่อป้องกันหากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว
พอไปถึงก็ใช้วิธีเดิมแล้วฮะใช้ไม้ยาวเปิดตู้นะครับ
เคลียร์ประตูตู้ออกเปิดตามปกติ
แต่พอเปิดประตูออกมามันไม่มีไฟรั่ว
มันมีแต่เจ้าตัวนี้มันรั่วออกมา
ตัวพนักงานเขาก็แทบหงายหลังเลยนะครับ
เพราะงูจงอางมันนอนขดอยู่ในตู้นะครับ

จากนั้นก็ตั้งสติวิ่งออกมาตั้งหลักนะครับ
เมื่อกลับมาอีกครั้งอ้าวงูตัวดังกล่าว
เลื้อยหนีเข้าป่าไปแล้วเขาก็แจ้งกู้ภัยให้มาดู

แต่เขาก็สงสัยอยู่ว่าตู้นี้มันถูกเปิดเมื่อไหร่

เพราะทุกครั้งเวลาดูมิเตอร์เสร็จเขาก็ปิดตู้ทันทีนะฮะ
ไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงเปิดมาได้ใช่ไหม